เดี๋ยวพาไปหาอะไรแปลกของกินหายากนะคะหาซื้อไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ
แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยจะเป็นอะไรเมนูอะไรไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณค่ะนี่คือใบตองค่ะคุณ
ไม่ได้นั่งอ่านข่าวอยู่กับเราเหรอ นี่คือส้มตำโบราณไทยลื้อนะคะ
เมนูสุดพิเศษของชาวไทยลื้อบ้านลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งจะไม่มีการตำขายแบบทั่วไปในตลาดนะ
ไม่ได้ไปเดินที่เชียงใหม่แล้วสั่งเอาส้มตำโบราณไทยลื้อแล้วจะมีคนทำได้
เพราะว่าเขาจะตำกินกันแค่ในครัวเรือนเท่านั้น
หรือว่าทำในเทศกาลทำไร่ทำสวนกันเท่านั้น
และที่บอกว่าแปลกก็คือส้มตำโบราณไทยลื้อเนี่ยนะคะ
เขาใช้วัตถุดิบที่มีในพื้นถิ่นหาง่าย
อย่างเช่น มะขามถั่วลิสงน้ำอ้อยพริกป่นกระเทียมและปลาร้านั่นเอง
หรือจะใช้น้ำพริกตาแดงมาเป็นส่วนผสมด้วยก็ได้
ใช่ใส่น้ำพริกตาแดงให้รสชาติไงเผ็ดขึ้นมาหน่อยนะคะ
โดยนางวัลลีบุญจันตะนะคะชาวบ้านลวงเหนือเนี่ย
เขาจะมาเปิดสูตรให้เราบอกเลยคุณผู้ชม

เพราะว่าสูตรนี้สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้ว
โบราณมากแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เหมือนเป๊ะทั้งหมดนะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเขาใช้น้ำพริกตาแดงมาเป็นส่วนผสมกับมะขาม
น้ำตาลอ้อยมาเคี่ยวเข้าไว้ด้วยกันก่อนนะคะ
ก่อนที่จะนำมาตำในครกกับกระเทียมและถั่วลิสงคั่ว
เพื่อเพิ่มความหอมมันนั่นเอง
ความเผ็ดมาจากน้ำพริกตาแดงแล้ว
จะใส่มากใส่น้อยใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เลือกกันไปนะคะ
ส่วนถ้าชอบเผ็ดมากก็เติมพริกป่นลงไปเพิ่มอีกได้นะ
ส่วนความเปรี้ยวก็จะใช้น้ำมะขาม
ก็คือน้ำมะขามเปียกเนี่ยแบบนี้นะคะ

เพราะว่ามะขามเนี่ยมันจะให้รสเปรี้ยวที่อมหวานกลมกล่อมกว่า
มันจะไม่เปรี้ยวแหลมเหมือนมะนาว
แล้วก็จะไม่ขมด้วยนั่นเอง
แต่ว่าถ้าใช้หอมก็จะเติมไปแล้วแบบทีละนิดนึงทีละนิดคืออยากบางคนอยากได้กลิ่นหอมของมะนาว ก็จะบีบเข้าไปให้มันได้แบบความหอมของผิวมะนาวอะทีละนิดทีละนิดได้เหมือนกัน ค่ะ
แต่ว่าอย่าใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดสูตรอะไรอย่างนี้
ส่วนความเค็มก็จะใช้เกลือนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยใช้ความเค็มจากน้ำปลาร้าอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องปรุงว่าให้เค็มเพิ่มด้วยกัน

ถูกต้องแต่ที่นี่ไม่ใช้น้ำปลาเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นคาว
ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะสมกับเป็นสูตรที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยร้อยปีเลย
แล้วสังเกตมะละกอไหมเขาจะเลือกที่แบบว่าสุกนิด

คือมันจะดูแบบเกือบสุกอะ

จะได้กินในช่วงเทศกาลที่เขาทำกันในบ้านเท่านั้นอย่างนี้ก็ต้องรอเลยนะโอกาสดีๆแบบนี้นะมีโอกาสก็ต้องไปลิ้มไปลองกันนะคะครับ